ปี สองพันสิบห้า ใกล้ที่จะผ่านไปแล้วนะครับ
อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่คนไทยนั้นติดตามแล้วก็เฝ้ารอคอย

วันนี้ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
ได้รวบรวมเอา ห้า เหตุการณ์สำคัญของปี สองพัน
กับแวดวงกีฬาวอเล็กบอลมาฝากคุณผู้ชมครับ
ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในปี สองพัน
ในยุคที่สื่อโซเชียลนั้นครองโลก
ก็คงหนีไม่พ้นกระแสโจมตีจากแฟน

ตั้งแต่สนามแรกที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนกรกฎาคม

่งตรงไปที่ดาวรุ่งสายเลือดใหม่อายุไม่ถึง๑๗ปี
อย่างชัชชุออนโมกศรีและพิมพิชยากกรำ
รุมกระหน่ำคอมเมนต์จนรุ่นพี่ต้องออกมาปกป้อง
แต่กลุ่มคนที่ให้กำลังใจก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นกัน
อีกหนึ่งดราม่าที่แพร่ระบาดในโลกโซเชียล
เกิดขึ้นในศึกวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลก
รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีที่เปรูเมื่อเดือนสิงหาคม

ต่อว่าลูกทีมอย่างน้องกิฟต์ชุติมนต์สากร
โดยถ้อยคำที่หยาบคายในเกมแพ้โดมินิกันศูนย์ต่อสามเซต
แต่สุดท้ายน้องกิฟต์ก็ยุติเรื่องทุกอย่าง
เพราะเข้าใจว่าทำไปด้วยความหวังดี
จากเรื่องซีเรียสเปลี่ยนมาชื่นชมความสำเร็จกันบ้าง
เริ่มกันที่ความยิ่งใหญ่ของทัพนักตบลูกยางทีมชาติไทย
ครองเบอร์หนึ่งของอาเซียนในกีฬาซีเกม
ครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่สิงคโปร์ได้ทั้งทีมชายและทีมหญิง
โดยทีมหญิงนั้นถูกคาเหรียญทองได้เป็นสมัยที่สิบติดต่อกัน

ขณะที่ทีมชายก็คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สามติดต่อกัน

เพียงแค่ทีมชาติที่สร้างผลงาน
และสโมสรของไทยนั้นก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจ
งาดคว้าแชมป์สโมสรเอเชียได้อย่างยิ่งใหญ่
ด้วยการโค้นฮิซามิซูสปริง
ทีมแชมป์เก่าจากญี่ปุ่นในรอบชิงชนะเลิศสามต่อสองเซต

ถือเป็นแชมป์เอเชียครั้งที่สี่ของสโมสรจากประเทศไทย

โดยที่ไม่ได้ยกทีมชาติไปแข่งขันในนามสโมสร

วันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า
ให้ไทยได้เป็นเจ้าภาพวอเล็กบอลหญิง
เวิลด์กลางปี สองพันสิบหก ในรอบสุดท้าย
เป็นครั้งแรกในประติศาสตร์
ทำให้สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย

อินดอร์สเตดียมหัวหมากให้เป็นหนึ่งหมื่นที่นั่ง

โอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลได้สำเร็จ

จะเป็นรายการเตรียมความพร้อมชั้นดี
ก่อนไปลุยริโอเกมในเดือนสิงหาคม